ขยับต่อไปดูอีกอุบัติเหตุหนึ่งนะครับเป็นอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ชนรายเดอร์ชนทับดับสยองสมองกระจายแต่คนที่เป็นคนขับรถพ่วงเนี่ย
คือคุณรังสรรค์มากโพอายุสามสิบสี่ปีอาชีพรายเดอร์

สภาพเนี่ยล้มคว่ำอยู่กลางถนนโดนรถชนทับ
ดับคาที่ศีรษะแตกสมองกระจุยกระจาย
ใกล้ๆกับมอเตอร์ไซค์ของคุณรังสรรค์อยู่ตรงนั้นด้วยครับ
ความเป็นยามาฮ่าเอ็กไซเตอร์ห้ากไก่คอละครัง

ไปสอบถามคุณสมานสมานรายเลขอายุสี่สิบสองปี

คุณสมานบอกว่าผมเป็นพลเมืองดี
ผมมาเจอเหตุการณ์พอดีก็เลยให้การกับเจ้าหน้าที่

รถที่ชนคือรถพ่วงหัวลาก
เข้ามาแบบเป็นหางเปล่าภาษาอะไรอะ
รถพ่วงหัวลากหางเปล่าให้ดูรถพ่วงแบบนี้ฮะ

คือเป็นรถพ่วงแต่ถ้าเป็นรถพ่วงหัวลาก
หางเปล่าคือเป็นรถมีแต่หัวล้วน

พี่สมานพยายามจะทาบทามพยายามที่จะ ตามแล้ว
แต่ตามไม่เจอสุดท้ายก็เลยยืนรอให้การ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวฟังจากคุณสมานก่อนฮะ
พี่อย่าเพิ่งไปผมก็ได้อย่าเพิ่งไป เขาลงมาดูแป๊บนึงแล้วเขาก็ขึ้นรถไปเลย บอกอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน อ๋อเขาจอดเขาจอด
ก่อน หัวลากหางเปล่ามีพ่วงใช่ไหม อ๋อ ไม่มีตู้ ไม่มีตู้นะพี่หางเปล่า แต่ไม่ทันได้ขอชื่อเบอร์โทรหรือว่าจดทะเบียนไงเขาก็วิ่งขึ้นรถไปเลย
ปรากฏว่าขณะตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่
ตำรวจก็คือท้องที่นี้นะครับภูทรบางพลี

พิรุษคือหนึ่งสถานที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุ

กับคำให้การมาดูขัดแย้งกันไปเสียทั้งหมดเลย
แถมเจอพิรุษชัดสุดอยู่ตรงล้อหลังขวาฮะ
ล้อหลังขวาตำรวจเลยเชิญคุณสมานมา
พี่มาใกล้หน่อยนี่สมองใคร

แปลง่ายคือล้อล้อนี้มันไปทับใครมา
เลือดเปื้อนเลือดโชคอยู่แบบนี้เลย
คุณสมานเริ่มถอดหน้าหน้าถอดสี
เลิกเลิกลักตำรวจเลยหิ้วไปเลยฮะ

ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อเก่าหานะนะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีหลักฐานเนี่ย
มันเป็นองค์ประกอบที่ค่อนข้างชัด